อย่างแปลกก็อาจจะเป็นไข่เค็ม

ไข่ผำ ไข่ผำเนี่ยถือว่าเป็นของกินที่ชาวอีสานรู้เป็นอย่างดี
มันเหมือนสาหร่ายค่ะเหมือนสาหร่ายน้ำจืดที่อยู่ในน้ำส่วนใหญ่เขาก็ไปทำเป็นแกงไข่ผำก็ว่ากันไป
นี่ถ้าคุณไม่บอกว่ามันคือไข่ผำนี่ผมนึกว่าไอ้ชาคงชาเขียว สีมันเขียวเหมือนมัทฉะเลยค่ะ
แต่นี่เป็นการเปิด มัลติเวิร์ส จริงๆสำหรับการนำไข่ผำมาใส่เป็นท็อปปิ้งให้กับลูกค้า ครับ
จากอาหารคาวอีสานสู่อาหารวันอาหารหวานระดับโลกว่ากันไป
ให้เป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยว
อย่างร้านขายไอศครีมร้านนี้นะคะเป็นร้านไอศครีมวิสาหกิจชุมชนห้วยแจ้ง
เขาเนี่ยนำไข่ผำมาใส่รวมกันกับไอศครีมกะทิสดค่ะ
แล้วกลายออกมาเป็นไอติมสีสันและหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้
บอกว่าไข่ผำเนี่ยเป็นอาหารพื้นถิ่นจริงมีหลายภูมิภาค
แต่ว่าทางภาคอีสานจะรู้จักกันเป็นอย่างดี
และอย่างที่ดิฉันบอกไปว่าส่วนใหญ่ทำอาหารคาวอะ
แต่คุณวีระบอกเฮ้ยเอามาทำเป็นของหวานได้เปล่าล่ะ
เลยลองดูค่ะนำไข่ผำมาออนท็อปกับไอศครีมกะทิสด
ก็เลยกลายเป็นไอศครีมกะทิสดไข่พำ
เขียวตัดกับสีขาวกะทิโอ้โหอร่อยแล้วนี่กระบวนการที่เลี้ยงไข่ผำค่ะ
ปลูกไข่ผำต้องอยู่ในน้ำสะอาดเท่านั้น

ต้องเลี้ยงต้องเพาะเลี้ยงเองเพราะว่าเขาต้องการเยอะ
แล้วต้องการควบคุมเรื่องของความสะอาดด้วย
จริงไข่ผำขึ้นที่ไหนแปลว่าแหล่งน้ำนั้นสะอาดนะ

แล้วพอเขาไปช้อนไข่ผำมาปุ๊บทำความสะอาดนะ
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการที่ถูกสุขอนามัย
ใครเห็นแล้วอยากลิ้มลองไอศกรีมกะทิสดไข่ผำ
ร้านเขาเปิดอยู่ที่บริเวณลานหายใหญ่สี่แยกบ้านจันทร์นะคะ
ส่วนช่วงเวลาก็คือบ่ายโมงถึงหกโมงเย็น
ใครที่ไม่อยากออกจากบ้านสั่งซื้อผ่านแอปได้นะคะ

เปิดผ่านแอปในแอปมือถือของเราได้เลย
ช่วงเก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเขาก็มีขายด้วย
เห็นไหมเป็นสมาร์ทฟาร์เมอร์จริง
คือขายทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์
แล้วก็ยังนำไอเดียนำของกินพื้นถิ่นมาสร้างสรรค์แบบนี้ด้วย
อยากรู้เหมือนกันนะรสสัมผัสเวลาเคี้ยวลงไปมันจะเป็นยังไง

มันจะกรุบเหมือนเม็ดเล็กเหมือนไข่กุ้งไหม กุ้ง

ถูกต้องแล้วคุณก็จะได้ความอร่อยแล้วก็เอกลักษณ์ของไข่ผำ